ความคืบหน้าการตามหานักธุรกิจชาวเยอรมนีครับคุณผู้ชมครับ
คือล่าสุดเนี่ยไม่พบตัวแต่พบความผิดปกติ
ความผิดปกติเส้นทางทางการเงินแล้วเรื่องนี้ถึงบิ๊กโจ๊กแล้วนะ
อายุ หกสิบสอง ปี นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชาวเยอรมนีนะครับ
ที่หายตัวไปหลังจากไปคุยกับในหน้าชาวต่างชาติ
เกี่ยวกับการขายที่ดินบนเกาะสมุยสุราธานีอันนี้มูลค่าหลายร้อยล้านบาทนะครับ
แล้วมีชาวบ้านเห็นผู้หญิงสองคนเป็นคนขับมาจอด
กลางดึกที่ผ่านมาตำรวจทีมสืบสวนนะครับ
เชิญตัวชาวต่างชาติสองคนกับทนายความ
ไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสพนปลือ
ทั้งหมดไม่ยอมให้การใดครับยืนยันจะให้ทนายความเป็นผู้จัดการเท่านั้น
ก่อนหน้านี้นะครับได้เชิญตัวหนึ่งในผู้ต้องสงสัยเป็นผู้หญิงเข้าให้ปากคำแล้ว
ยืนยันก็จะให้ทนายเป็นผู้ดำเนินการเช่นกัน
ตำรวจเชิญตัวภรรยาและลูกของนายฮันต์มาสอบปากคำเพิ่มเติม
จะหาจุดเชื่อมโยงให้ได้ของการหายตัวไป
ยืนยันว่าจะมอบเงินสามล้านบาทกับผู้ที่แจ้งเบาะแสนะครับ
หากพบในฮันต์ยังมีชีวิตอยู่
พลตำรวจตรีธีรชัยชำนาญหมอผู้บังคับการตำรวจภูทรขออภัยครับ
ผู้ประคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนภาคสอง
นำกำลังตำรวจเข้าค้นที่บ้านเลขที่
ซึ่งเป็นบ้านของหนึ่งในผู้ต้องสงสัยยังไม่พบสิ่งผิดปกติ
ช่วงเช้านางสาวชะลิดาพระละมาศประธานที่ปรึกษามูลนิธิวินวิน
ก็พานางสาวแพทย์ภรรยาและลูกชายของในฮันต์
และเจ้าหน้าที่จากสถานทูตเยอรมันนะครับ
เข้าพบพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่สโมสรตำรวจ
นางสาวแพทย์เนี่ยเล่าบอกว่าช่วงบ่ายวันเกิดเหตุเธอนัดกับสามี
จะไปพบลูกค้าจะดูที่ดินกันในพัทยานั่นแหละ
แต่สามีบอกว่าขอไปพบลูกค้าคนสำคัญก่อน
บ่ายสองโมงเธอโทรศัพท์ไปหาสามีนะครับแต่ติดต่อไม่ได้
จนมีข้อความส่งมาบอกว่าอยู่กับลูกค้านะเดี๋ยวโทรกลับ
แต่ที่ผ่านมาสามีไม่เคยส่งข้อความแบบนี้มาก่อนคุณผู้ชม
จนสี่ทุ่มสี่ทุ่มมีข้อความมาอีกบอกว่า
วันนี้ฉันจะอยู่กับลูกค้านะคนนี้สำคัญมาก
ฉันต้องดิวกับเขาเซ็นสัญญาให้เสร็จ
เธอจึงพยายามโทรติดต่ออีกเรื่อยมาจนกระทั่งห้ากรกฎาคม
ก็ยังติดต่อไม่ได้จนมีข้อความสุดท้ายส่งมาว่า
ฉันต้องอยู่กับลูกค้าและฉันต้องไปกินข้าวกับลูกค้า
แล้วจากนั้นก็ไม่ส่งข้อความหรือติดต่อมาอีกเลย
เชื่อว่ากลุ่มคนที่อุ้มสามีของเธอไปน่าจะรู้จักสามีของเธอ
ซึ่งเธอสงสัยคนในกล้องวงจรปิดที่อยู่กับสามีเป็นคนสุดท้ายครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าคุณปีเตอร์ถ้านัดบ่ายโมงคือเขาเป็นคนตรงเวลามาก ถ้าเรื่องงานไม่ตรงเวลาอาจจะมาก่อนถ้า late เขาจะรีบโทรมาบอกคุณเขาไม่ให้ใครรอ แล้วเขาก็ไม่ชอบการให้ครอบครัวมาค่ะ
ลูกชายของในฮันต์เนี่ยตอนนี้อยากเจอพ่อแล้วนะครับผ่านไปหกวันแล้วพ่อหายไปเป็นห่วงมาก
คุณผู้ชมมีรายงานบอกว่าหลังจากตำรวจนำตัวชาวเยอรมนีสามคน
ซึ่งเป็นกลุ่มผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำที่สพนปลือ
เบื้องต้นทั้งสามคนนะครับไม่ได้ให้การที่เป็นประโยชน์
แต่จากเส้นทางทางการเงินคุณผู้ชมในบัญชีของในฮันต์เนี่ยปรากฏว่า
เงินถูกโอนจากบัญชีหลายครั้ง ยอดเงินเนี่ยตอนนี้มากกว่าสองล้านบาทแล้ว
ส่วนคนที่โอนนั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบพิกัด
พบว่าเงินถูกโอนไปที่กรุงพนมเป็นประเทศกัมพูชา
ล่าสุดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยบอกว่าวันที่ชุดสอบสวนคลี่คลายคดีนะครับมาประชุมติดตามความคืบหน้า
โดยข้อมูลล่าสุดยังไม่พบร่องรอยการหายตัวไปของในฮันต์
แต่ในส่วนของบุคคลไม่ว่าจะเป็นคนที่ติดต่อมาหรือที่เรียกว่านกต่อ
ขณะนี้ตำรวจพบตัวแล้วรวมถึงข้อมูลบุคคลที่เป็นคนรับเงินปลายทางด้วย
อยู่ระหว่างตรวจสอบหาความเชื่อมโยง
โดยใช้สารบางอย่างขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าสารดังกล่าวเป็นสารชนิดใด
และต้องรอหารือกับทางนิติวิทยาศาสตร์ครับ ให้ได้ว่า ตัวชาวเยอรมันเนี่ยตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนและมีชีวิตอยู่หรือไม่นะครับคือในเรื่องนี้ สิ่งสำคัญนะครับนะก็คือ เรื่องประสงค์
ต่อทรัพย์นะอย่างแน่นอนไม่มีเรื่องอื่นนะครับ ท่านรองผบตรยังระบุอีกว่าเงิน ที่โอนจาก บัญชีของนายฮันต์ไปนะ ก็ ในส่วนเรื่อง ชาวเยอร
พบว่าโอลาฟโอลาฟโอลาฟเป็นคนรับเงินดังกล่าว

แต่ต้องไปตรวจอีกทีว่าเขารับเงินมาอย่างไร
และต้องดูความสัมพันธ์ย้อนหลังไปด้วย

ทั้งสองฝ่ายทำธุรกิจผิดกฎหมายหรือเปล่า
เบื้องต้นนะครับขณะนี้พบผู้เกี่ยวข้องเป็นผู้หญิง
ทำหน้าที่เป็นนกต่อชี้เป้าหนึ่งคน
ซึ่งเป็นคนสุดท้ายที่อยู่ในกล้องวงจรปิดนั่นแหละ
ตัวการหลักคือโอลาฟโอลาฟหนึ่งคน
ส่วนคนอื่นอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลว่าเป็นใคร
แต่ทั้งหมดเป็นชาวต่างชาติครับคุณผู้ชมครับ